มาดูกันหน่อยค่ะเวลาที่เราจะออกรถ
หลังจากที่สัญญาณไฟเขียวให้มันเป็นสัญญาณไฟเขียวแล้วเนี่ยนะ
ฝั่งของเราใช่ไหมหมายถึงไฟเขียวปุ๊บ
เราจะออกปั๊บเดี๋ยวนี้ต้องมองซ้ายมองขวาอีก
ใช่ค่ะไม่ใช่สัญญาณไฟเขียวแล้วพุ่งออกไปเลยนะคุณ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ

คุณเห็นไหมโดนกันทั่วหน้าเลยค่ะ
เป็นแถวแรกของสัญญาณไฟค่ะ
แล้วก็ขับออกไปทั้งรถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์

เพราะว่าฝั่งเราเป็นไฟเขียวอยู่แล้ว

เขาไม่หยุดนะเพราะว่าจริงแล้วเขาต้องเป็นสัญญาณไฟแดงแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหรือว่าจังหวะนั้นเขากำลังเป็นไฟเหลืองอยู่
เตรียมที่จะไฟแดงแล้วก็ยังฝ่ามาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกได้เป็นนาทีที่กระบะฝ่าไฟแดงมา
แล้วก็มาชนทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์
เพราะว่าเขาก็ออกตัวช่วงไฟเขียวแบบนี้
จุดตรงนี้ค่ะคุณคือที่สี่แยกโพภรรยา
ใต้สะพานอาชาศรีหมอกที่ถนนสายสุพรรณบุรี

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
เพราะว่ารถทุกคันเนี่ยเขาออกจากฝั่งโพพญาใช่ไหม
ออกตัวปกติตามสัญญาณไฟเขียวเลย
แต่ว่ารถกระบะเข้ามาจากฝั่งสุพรรณบุรีจะมุ่งหน้าอำเภอศรีประจันทร์
เฉียวชนมอเตอร์ไซค์สามคันรถกระบะแล้วก็รถเก๋ง
ส่วนรถกระบะที่เขาฝ่าไฟแดงออกมาเนี่ยนะสุดท้ายไปพุ่งชนฟุตปาด

หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะมีคุณยายอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย
ชื่อคุณยายบุญชูจันอวบค่อยเดินลงมาจากรถกระบะค่ะ
แล้วคุณยายแกอายุเยอะแล้วคุณผู้ชม
แขนขาสั่นพูดจาวกวน
แล้วก็บอกว่ายายกำลังจะกลับบ้านมาพร้อมกับพระอีกหนึ่งรูป
แต่ว่าพระรูปที่มาพร้อมกันกับยายเนี่ยหลบหนีไปหลังเกิดเหตุแล้ว
ณตอนนี้นะคะตำรวจยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนขับรถกันแน่
ก็เลยมีการนำตัวคุณยายบุญชูวัยเจ็ดสิบปีเนี่ย
ทำประวัติที่โรงพักเพื่อจะแจ้งข้อหาต่อ
ส่วนทางด้านกู้ภัยก็รีบมาช่วยเหลือเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงสองคน
มีนักเรียนชายหนึ่งคนแล้วก็นักเรียนหญิงอีกหนึ่งคน
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ

ส่วนอีกเหตุหนึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดงที่จังหวัดระยอง
ที่เห็นช่วยเหลืออยู่เป็นผู้บาดเจ็บนะคะ
ที่ประสบอุบัติเหตุจากเหตุรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ทำเหล็กโครงหลังคาขนาดใหญ่เนี่ย
หล่นมาทับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่สวนทางมาห้าคัน
บนถนนสายวังตาผินที่บ้านสะพานสี่
มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคนนะคะ

เตรียมจะนำเหล็กโครงหลังคาน้ำหนักประมาณสิบตันนะ
จะเอาไปส่งที่ไซส์งานก่อสร้างในกรุงเทพค่ะ
แล้วเขาก็ใช้สายรัดมัดโครงหลังคามาแน่นหนาแล้วนะ

แต่พอมาถึงตรงจุดนี้เป็นทางโค้งมุ่งหน้าเข้าอำเภอปลวกแดง
โครงหลังคามันหล่นไปทับรถมอเตอร์ไซค์ห้าคัน
แล้วก็รถยนต์อีกคันนึงที่ขับสวนทางมา
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ไปสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงจะดำเนินคดีต่อไป
สำหรับผู้บาดเจ็บที่บอกว่าบาดเจ็บห้า
ก็เป็นผู้บาดเจ็บที่ขาหักสองคน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดง

ใช่ค่ะเพราะว่าคนขับรถพ่วงเขาก็บอกว่า
เขาก็พยายามเช็คแล้วนะมัดมาแล้วแปดเส้น
คือบางทีมันต้องตรวจสอบให้มันแน่นหนาอีกทีหนึ่งนะคะ